เรื่องนี้น่าจะใช้คำนี้ได้เลยนะคะให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว
ผู้ชายคนนึงค่ะเดินเข้าไปที่ร้านสะดวกซื้อ
คนเขาก็ต่อคิวรอจะจ่ายเงินกันใช่ไหม
ถ้าตามปกติที่เขามีมารยาทมันก็ต้องต่อคิวแหละ

ผู้ชายคนนี้ไม่รู้ว่ารีบหรืออะไรยังไงนะคะแทรกคิวแล้วออกจากร้านไป
แต่ไม่รู้ว่าระหว่างแทรกคิวเกิดอะไรขึ้นเขาเดินกลับเข้ามา

อีท่าไหนล่ะคุณเดินเบียดเข้ามาแทรกแล้วยื่นจ่ายเงินเลยอะ
คุณโจเขาอุตส่าห์ถอยออกมานะทั้งที่เขาอยู่ตรงนั้นก่อน
เขาก็ยืนมองว่าเอออะในเมื่อเขากล้าแทรกเราก็กล้าให้เนอะ

พอเดินออกไปคุณโจก็เป็นแบบงงแต่ก็ไม่เป็นไรก็จ่ายตังค์ต่อ
ก็เดินมาจ่ายตังค์ก็นึกว่าเรื่องมันจะจบที่แค่นี้
เขาอุตส่าห์ไม่เอาเรื่องนี่เดินกลับเข้ามาไม่รู้ว่าพูดคุยอะไรสักอย่าง
พูดไปมีการชี้นงชี้หน้าสักพักหนึ่งผู้ชายคนนี้เดินปรีเข้ามาชกคุณโจหนึ่งหมัดเท่านั้นแหละค่ะ
คุณโจบอกอะมาแลกเลย แทบจะคลานออกจากร้านไปเลยอะ โอ้โห
โอ้โหคนที่เขาเห็นคลิปนี้นะชาวเน็ตบอกว่า
พี่เขาอุตส่าห์ไม่เอาเรื่องแล้วยังกลับมาให้เขาตืบอีก
บางรายบอกเต็มคาราเบลเลยทีเดียว
มากกว่าเต็มคาราเบลคือตอนนี้เต็มคาราเบ้าด้วยครับ
ถูกต้องเข้าเบ้าตาเข้าเบ้าหน้า
โอ้โหคือคุณโจเนี่ยต้องบอกก่อนว่าหลายคนรู้จักคุณโจจากการที่ไปประกวด
แล้วตอนนี้คุณโจเนี่ยเขาผันตัวมาเป็นคนทำคอนเทนต์เกี่ยวกับงานศิลปะ
ผมขอโทษคนที่มาดูคลิปแล้วก็ขอโทษพี่เสื้อแดงคนนั้นด้วยนะครับ
เกินกว่าเหตุไปหน่อยตอนนั้นโกรธมาก
แล้วก็ยอมรับว่าคลิปที่เกิดขึ้นจริงมันเกิดขึ้นหลายปีแล้วแหละ
แต่ที่เอามาลงไว้เนี่ยก็เพื่อเป็นหลักฐานค่ะ
ก็ที่ลงเนี่ยไม่ใช่อะไรเลยลงเพื่อที่จะ ให้เป็นอุทาหรณ์นะครับ
สำหรับใครที่เอ๊ะจะโดนเข้ามา ทำร้ายร่างกายอะไรยังไงนะครับ

เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นนานแล้วนะครับ
ก่อนโควิดอีกเนี่ยตอนนั้นยังไม่ใส่แมสกันเลยนะครับผม
ก็ถ้าเกิดยังไงซะ โดนฟ้องร้องอะไรไง
เอาเลขบัญชีมาลงได้ไหมอะ
ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ นี่แหละค่ะ ก็ลงไว้เป็นอุทาหรณ์คือจริง ๆ ก็ไม่ควรใจร้อนทั้งสองฝ่าย แต่ก็นั่นแหละค่ะ คิวมีก็ต้องต่อนะคะ คิวมีไว้ต่อไม่ได้มีเอาไว้แทรกนะคะ ครับผม